ที่ค่อนข้างจะดูเดือดเป็นอย่างมากครับ
ล่าสุดค่ายรถจักรยานยนต์ระดับพรีเมียม
ลุกตลาดเมืองกรุงไปสร้างโชว์รูมแบบสุดหรูกลางเมืองครับ

เจาะกลุ่มคนที่ชอบความหลากหลายนะครับ

รวบรวมรถจักรยานยนต์สัญชาติอิตาลีทั้ง สี่ แบรนด์
ทุ่มงบประมาณ สามสิบห้า ล้านบาท
เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า
หลังมียอดขายในปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสามสิบเอ็ด
เปิดเผยถึงกลยุทธ์ทางการตลาดในปีนี้ว่า
บริษัทต้องการพัฒนาและขยายเครือข่าย
ตามหัวเมืองใหญ่ของประเทศไทย
ด้วยการปรับเปลี่ยนโชว์รูมให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น
โดยตั้งเป้าเปลี่ยนในปีนี้ สิบสองถึงสิบห้า โชว์รูม

ที่ชื่นชอบรถจักรยานยนต์ระดับพรีเมียม

เราก็มองว่าบริษัทก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์
แล้วก็อยู่มาหลายมาทีนี้ปีที่เจ็ด
นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะพัฒนาตัวดีเลอร์

ให้ทันสมัยมากขึ้นตอบโจทย์กับลูกค้ามากขึ้น
โชว์รูมแห่งใหม่ที่เปิดตัวครั้งนี้

ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ตลาดรถจักรยานยนต์ในอาเซียน

โดยโชว์รูมแห่งใหม่จะช่วยเสริมช่องทางจำหน่ายได้มากขึ้น
เพราะลูกค้าสามารถมาชมผลิตภัณฑ์

ที่มีทั้งรถจักรยานยนต์เลสซิ่ง

บริษัทตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน คัน

เร่งทำกิจกรรมส่งเสริมทางการตลาด
เพื่อให้ลูกค้ารู้จักมากยิ่งขึ้น

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน